คุณผู้ชมฮะเกิดเหตุระทึกกลางเมืองขอนแก่นแล้วครับ
เพราะว่ามีการไล่ล่าจับกลุ่มผู้ต้องหา
ที่เคยมีคดีเรื่องของยาเสพติด

ตำรวจก็ต้องยิงครับยิงยางยิงรถ

แต่ทีนี้คุณผู้ชมมันมีหลายจุดหลายคลิป

ไม่ว่าจะเป็นคลิปวินาทีการยิง
หรือคลิปวินาทีที่ผู้ก่อเหตุ
เขาไปขโมยรถหรือว่าไปจี้ชิงรถ

คุณผู้ชมไปดูวินาทีที่ได้ยินเสียงปืน
ดังสนั่นหวั่นไหวกลางเมืองขอนแก่นกันก่อนนะครับ
คุณผู้ชมฮะชาวบ้านชาวช่องคนในร้านค้าตกใจเลยฮะ
ว่าข้างนอกเขายิงใครยิงอะไรกัน
ได้ยินแต่เสียงปืนปั้ง
นี่ครับภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านถ่ายเอกสาร
ฝั่งตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น
บันทึกภาพแล้วก็เสียงไว้ได้นะครับ

ยาเสพติดเขายิงปืนเปิดทาง

สพเมืองขอนแก่นตำรวจท่องเที่ยว

หลังจากสืบทราบว่าผู้ต้องหาตามหมายจับ
พร้อมกับเพื่อนเข้ามาเปิดโรงแรมในพื้นที่

นายอานนท์อ่อนสาคอนอายุสามสิบแปดปีครับ

มาพักอยู่ในโรงแรมในพื้นที่ตรงนี้
ตำรวจพยายามปิดล้อมเพื่อจะเข้าตรวจค้น
แต่ว่ากลุ่มคนร้ายไหวตัวทันนะฮะ
ยิงปืนฝ่าวงล้อมวิ่งออกมา
กระโดดข้ามกำแพงของโรงแรมหลบหนีไป
ส่วนอีกคนวิ่งขึ้นรถอเนกประสงค์สีขาว

วิ่งตามแล้วใช้ปืนยิงสกัดฮะ
ยิงล้อด้านหน้าสกัดการหลบหนี

ไปทางถนนเลี่ยงเมืองสายขอนแก่นอุดรธานี
ท่ามกลางความตกอกตกใจของชาวบ้านชาวช่องนะ

ยางแตกแต่ยังขับหนีได้อยู่
นี่ชาวบ้านเขาก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ

คุณทั้งถอยทั้งเดินหน้าทั้งขับเร็ว
ทั้งๆที่ถูกยิงสกัดแล้วนะฮะ
ส่วนอีกมุมหนึ่งเป็นภาพวงจรปิดนะฮะ
ภายในโรงแรมแห่งหนึ่งกลางเมืองขอนแก่นแล้วครับ
บันทึกเหตุการณ์ขณะที่คนร้ายตกใจตำรวจ
ที่เข้าไปแสดงตัวในการจับกลุ่ม
แล้วก็วิ่งหลบหนีไปนะฮะ
ก่อนที่จะใช้ปืนยิงสวน
กระสุนปืนเข้าที่ต้นขาขวาตำรวจหนึ่งนัดครับ

คือตำรวจจริงอ้อมหลังเหมือนกันนะนะฮะ

เห็นไหมครับเมื่อกี้สองคนอีกคนวิ่งหนีไปแล้ว
อีกคนนึงพยายามจะปีนโรงแรมหนีเหมือนกันนะครับ
ตำรวจถูกคนร้ายยิงเข้าที่ต้นขาขวาหนึ่งนัดฮะ
จากนั้นคนร้ายใช้ปืนจี้รถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
และระหว่างเกิดเหตุพบว่ามีผู้หญิงสองคน

ซึ่งในตอนนั้นตำรวจเข้าใจว่าเป็นลูกค้าของโรงแรม
ก็เลยปล่อยให้ออกไปให้เดินไปตามปกติ
มาทราบจากพนักงานของโรงแรมว่าทั้งหมดเนี่ย
เป็นพวกเดียวกัน มาด้วยกันหมดนะฮะ
ตำรวจก็ต้องขยายผลติดตามตัวมาสอบปากคำด้วยนะครับ
ชาวบ้านชาวช่องในพื้นที่ฮะอย่างที่บอกไป
พากันแตกตื่นตกใจกับเหตุการณ์นี้นะครับ
บางคนก็บอกโอ้โหมันน่ากลัวนะ
ตำรวจทำไมมายิงสกัดกันกลางเมืองแบบนี้
มันจะโดนคนเอาเนี่ยตำรวจรู้ไหมว่าตรงนี้
มันเป็นที่ที่ชาวบ้านเขาอยู่ตรงนี้กันเยอะเลย
คนมันเยอะนะฮะอันนี้ตำรวจ

คุณผู้ชมฮะมันมีภาพวงจรปิดออกมาเรื่อยนะ

มีวงจรปิดมุมนี้คุณผู้ชมเห็นรถจักรยานยนต์คันนี้ไหมฮะ
จอดอยู่หน้าร้านค้าแห่งหนึ่งในชุมชนสามเหลี่ยมตำบลในเมือง
วินาทีที่คนร้ายเดี๋ยวจะได้เห็นนะ
ปรีเข้ามาที่รถจักรยานยนต์ของพนักงานส่งพัสดุเอกชน
นี่คันนี้วิ่งเข้ามาเลยนะฮะ
เดี๋ยวดูนะมือขวาชักปืนออกมานะ
จี้ชิงรถคันนี้หลบหนี
แต่พนักงานส่งพัสดุคนนี้ฮะไม่ยอมคุณ
คนร้ายนะเอารถจากพนักงานส่งพัสดุไม่ได้
ก็วิ่งฮะวิ่งไปหาเหยื่อรายต่อไป
ก่อนจะได้รถของพนักงานส่งพัสดุเอกชนอีกราย
คุณผู้ชมดูคลิปวงจรปิดตรงนี้ให้หน่อยฮะ
เพราะว่าเป็นคลิปใหม่ออกมาเลยนะฮะ

แต่ว่าคนร้ายสักพักก็ไปจี้รถของพนักงานส่งพัสดุเอกชนอีกรายหนึ่ง
ทะเบียนหนึ่งกไก่ฮนกฮูกหกหกสองสองไปได้นะครับ
ขับหลบหนีไปอย่างลอยนวลนะฮะ
โดยเจ้าของรถก็คือคุณกัสอายุ ยี่สิบสาม ปี
เข้าแจ้งความไว้ที่โรงพักเมืองขอนแก่น
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตำรวจได้สกัดจับรถเก๋งเชฟโรเล็ตสีขาว
คุณผู้ชมจำได้ไหมฮะเป็นรถที่ถูกยิงล้อ
เป็นรถของลูกน้องของนายอานนท์ผู้ต้องหา
สกัดได้ที่สี่แยกเคียมห้วยเคียมห้วยนะที่ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่น
ขณะที่ขับรถมุ่งหน้าไปทางพระธาตุขามแก่น
ตำรวจนำตัวมาสอบสวนขยายผลครับ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดฮะตำรวจได้เบาะแสจากชาวบ้าน
ว่านายอานนท์ผู้ต้องหาตามหมายจับที่ตำรวจเนี่ย
ต้องการตัวเนี่ยนะฮะ นายอานนท์เนี่ยเอาพัสดุแล้วก็ทะเบียนรถ
ของพนักงานส่งพัสดุที่จี้ชิงรถ ไปทิ้งไว้ในพื้นที่กระท่อมกลางนาข้าว
บ้านหนองเบนตำบลโนนท่อน นี่ฮะ สิ่งต่างๆ
เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ ขณะนี้ตำรวจสืบสวนภาคสี่ ใช่ค่ะ
ส่วนที่กำลังออกติดตามตัวแล้วเพราะเขาทิ้งของในรถ
ทะเบียนทิ้งพัสดุที่เจ้าหน้าที่พัสดุต้องเอาไปส่งให้ลูกค้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ ทีนี้น่ากลัวนะ ทิ้งหมดเลย แต่ยังเอารถไปอยู่
เพราะว่าอะไรเขามีอาวุธปืน ตำรวจต้องปฏิบัติหน้าที่ ใช่ฮะ
แบบด้วยความระมัดระวังเลยอะคุณ ใช่ฮะต้องติดตามตัวนะฮะ
กำชับให้ตำรวจทุกนายใช้ความระมัดระวังแล้วก็แจ้งเตือนประชาชน
หากพบเห็นต้องระมัดระวังนายอานนท์มีอาวุธปืนติดตัวนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
พลตำรวจตรีนพก้าวสมณัฐเปิดเผยบอกว่าคนร้ายเนี่ย
จริงน่าจะมีทั้งหมดหกคนตอนนี้ทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบาะแส

ส่วนลูกน้องของนายอานนท์ที่ควบคุมตัวมาเมื่อวาน
ได้มีการสอบสวนแล้วพบว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ

เพื่อใช้ติดตามตัวนายอานนท์มาดำเนินคดีต่อไปนะฮะ

ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ

ประสานกับตำรวจในพื้นที่แล้วก็ตำรวจต่างพื้นที่ด้วยนะ
ในการที่ตามจับกลุ่มตัวนายอานนท์ให้ได้นะครับ